มาดูเรื่องที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามอยู่นะครับ
ก็คือการตีแผ่พฤติกรรมของพระที่ไปยืนบินทบาท
อยู่ใกล้กับร้านของพ่อค้าแม่ค้า
ที่เขาขายของให้คนซื้อไปใส่บาทพระ
ทีนี้เราไปจับภาพได้ว่า
มีพระที่เอาของมาคืนพ่อค้าแม่ค้า

วันนี้เราไปสอบถามข้อมูลจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ผิดหรือไม่ผิดอะไรยังไงและจะดำเนินการอย่างไรได้บ้าง

พฤติกรรมของพระสงฆ์ที่นำอาหารออกจากบาทมาใส่ตะกร้าที่วางไว้
เพื่อให้กลุ่มผู้ค้าอาหารสำหรับใส่บาท
และนำอาหารกลับไปวางขายให้กับพุทธศาสนิกชนอีกครั้ง

กลุ่มผู้ค้าได้ตกลงกับพระสงฆ์
ให้มายืนรับบาทบริเวณหน้าแผงค้าของ

ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีได้นำข้อมูล
ครองพระสงฆ์ที่มีลักษณะพฤติกรรมเช่นนี้
เข้าพบเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าการบินทบาท
ลักษณะดังกล่าวเข้าข่ายเป็นการหลอกลวง
ประชาชนหรือทำกันเป็นกลุ่มขบวนการหรือไม่
โดยเจ้าหน้าที่กลุ่มคุ้มครองพุทธศาสนายอมรับ
ว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว
ที่ผ่านมาศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
ได้รับแจ้งเกี่ยวกับพฤติกรรมของพระสงฆ์ที่ยืนบินทบาทมากที่สุด
ซึ่งตามหลักปฏิบัติหรือที่เรียกว่าข้อสัญญัติ
ซึ่งเป็นข้อตกลงของเจ้าหน้าที่ปกครองแต่ละเขตที่กำหนด
คือห้ามพระสงฆ์ยืนหรือปักหลักบิณฑบาตประจำจุด
รวมทั้งห้ามยืนเกินเวลาแปดนาฬิกา
สำนักงานพระพุทธศาสนาได้จัดชุดตำรวจพระออกตรวจอย่างต่อเนื่อง

จะส่งตัวให้กับเจ้าคณะในพื้นที่ที่พระรูปนั้นสังกัดว่ากล่าวตักเตือน

เพราะเรามีทั้งจังหวัดแล้วก็ส่วนกลาง
ในส่วนกลางเนี่ยเราวิ่งออกไปวันละประมาณสามสาย
นะครับในกรุงเทพวิ่งไปสามสายรถตู้วิ่งไปสาม สามสาย
แต่เลือกบางทีได้มากเกินแล้วไม่ยอมกลับ

แต่พูดถึงว่าเอามาเวียนขายเนี่ยยังไม่เจอเท่าไหร่

แต่ถ้าถามว่าให้เราไปนั่งอยู่ตลอดเวลา
แล้วบางทีเขาเห็นว่าเป็นเราเขาก็ไม่ได้ข้อมูลแล้ว
ขณะที่กรณีที่มีพระจากประเทศเพื่อนบ้านจำนวนสิบรูป
ที่มาจำวัดอยู่ที่วัดในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
และมายืนบินทบาทในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้น
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มีคำสั่งถึงสำนักงานพระพุทธศาสนา

ให้เร่งเข้าตรวจสอบกลุ่มพระต่างชาติ
ดังกล่าวว่าเข้ามาประเทศไทย

มีโทษปรับไม่เกินสองหมื่นบาท

หรือทั้งจำทั้งปรับ พระพวกนี้มาก็
ตั้งใจอันนี้ก็ถ้ามีข้อมูลที่ที่ชัดเจนเราก็ไปดำเนินการ
มีใบอนุญาตเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายไหม

ขณะที่ประชาชนต่างไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมการทำบุญในรูปแบบนี้
เพราะเป็นการเอาเปรียบและเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน
โดยใช้ความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมาแสวงหาผลประโยชน์
ซึ่งพฤติกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นมาหลายต่อหลายปี
และกระจายไปหลายพื้นที่ของประเทศ
พร้อมตั้งคำถามว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นจะจัดการได้หรือไม่
ก็อยากให้หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องค่ะ
ลองเข้ามาดูว่าณจุดนี้มีอะไรที่มากกว่าการที่พระมาบินทบาทตรงนี้ไหม
หรือว่ามีส่วนได้เสียอะไรไหมค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน